ในสนามนะครับเมื่อวานนั้นจบลงไปแล้ว
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่จบและต้องมีการสอบสวนกันเพิ่มเติมก็คือ
หลังจากที่มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะครับจุดพลุไฟในสนาม
รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มแฟนบอลที่จุดพลุไฟครับ
จากกรณีที่กองเชียร์ไทยนะครับที่ใช้ชื่อกลุ่มอุลต้าไทยแลนด์ครับ
มีการจุดพลุแฟร์สีแดงจนเกิดควันและประกายไฟ
ล่าสุดครับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
สั่งการให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานและระบุตัวให้ได้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใคร
ก็จะทำการดำเนินการออกหมายเรียกมาสอบปากคำทันทีครับ
ขณะที่การกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเข้าข่ายความผิดก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ซึ่งทางรัฐนั้นเป็นผู้เสียหายและหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของกลุ่มดังกล่าวก็สามารถแจ้งความเพื่อเอาผิดได้เช่นกันครับ
พร้อมกันนี้ยังสั่งให้ ตรวจสอบว่าพลุไฟที่นำมาใช้นั้นจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติพลุดอกไม้ไฟและประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.หรือไม่
ทางนี้ยืนยันว่าจะดำเนินการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนและจะเอาผิดถึงแก่นำของกลุ่มดังกล่าวด้วย
เพราะว่าทำให้เสียภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลไทยและประเทศชาติครับ
ขณะที่ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกแถลงการประนามการกระทำของกลุ่มที่จุดพลุแฟร์จากเกมเมื่อวานนี้
ส่งผลให้ประเทศนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงและสร้างความเดือดร้อนกระทั่งทรัพย์สินราชการเสียหายอีกด้วย
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายและเป็นการกระทำที่ผิดกฎข้อห้ามของฝ่ายจัดการแข่งขัน
และอาจจะถูกลงโทษห้ามจัดการแข่งขันเกมเย่าหรือว่าเกมในบ้านนี่แหละครับ
และนอกจากนี้มีสิทธิ์ที่จะห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมการแข่งขันในสนาม หรือไม่ก็ถูกสั่งให้แข่งขันในสนามในประเทศที่เป็นกลางนะครับ
ซึ่งผู้ที่ทราบเบาะแสการกระทำในครั้งนี้ให้แจ้งมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลหรือ
สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากครับ
ที่ทางด้านนายพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
เปิดเผยว่าขณะนี้ทางผู้ควบคุมการแข่งขันครับได้ส่งรายงานเหตุการณ์ที่แฟนบอลกลุ่มนี้
ชาติมาเลเซียเคยถูกแบนห้ามแข่งขันในบ้านในศึกฟุตบอลโลก
รอบคันเลือกรอบที่สองที่มีแฟนบอลนั้นโยนพลุแฟร์ลงไปในสนาม
จนต้องยกเลิกการแข่งขันครับแต่กรณีของไทยนั้น
มีเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
อีกทั้งไม่มีผลกระทบต่อเกมการแข่งขันเพราะว่าสามารถแข่งขันต่อจนจบเกมได้
เชื่อว่ามีเพียงแค่โทษปรับเท่านั้นแต่หากเกิดขึ้นซ้ำในครั้งต่อไป
ไทยก็มีโอกาสนะครับที่จะโดนโทษดังกล่าวกรณีความผิดซ้ำซากเช่นกันครับ